โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบเมนูเส้น
ที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชมมีเมนูเส้นร้านหนึ่ง
เรียกได้ว่าโอ้โหอร่อยมากจริง

เป็นแบบล้านนาแบบนี้นะเจ้า

และที่สำคัญนะร้านนี้เนี่ยคงความเป็นพื้นบ้านได้มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราอาหารการจัดเสิร์ฟบรรยากงบรรยากาศดีมาก
และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาไม่แพง อ๋อเหรอ
บาทเท่านั้นคุณเริ่มต้นราคาแบบเบาเลยอะ

ค่ะแค่นั้นไม่พอนะคะคุณ
ใครที่ชอบกาแฟยังมีให้บริการที่นี่อีกด้วย
บอกเลยบ้านเฮือนไม้ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
รอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องใครที่จะไปเที่ยวเมืองเหนืออยู่นะเจ้า

แวะเวียนไปได้นะจ๊ะยิ่งช่วงนี้อากาศดี
นี่นะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
พอไปทานแล้วติดอกติดใจแถมยังชอบทานนี่เลยแก อะไร
แก อืมที่ ใจสั่นเนี่ยไม่รู้ว่ากาแฟหรือแกฟา แกฟากาแฟ ไปกับ แกแหมอะไรมัน จะนะ ใจหวั่นไหวเลยทีเดียวเชียว แต่เช้ากันเลยเอ้า
คุณผู้ชมน่ารักส่งกันมาเยอะแบบนี้นะก็เนี่ยส่งกันมาพูดคุยกันเยอะแล้วกันนะคะ
รวมไปถึงสถานที่ที่อยากจะไปเที่ยวหรืออะไรในช่วงนี้ก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ